ส่วนข่าวต่อไปแหม ไม่อยากจะบอกเลยว่าไม่รู้จะต้องเกรงหรือจะดีอกดีใจยังไงกันบ้างเพราะว่าเหล่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยเขาเดินทางไปยบไปพบท่าน นายก รัฐมนตรีนายกประยุทธ์จันทร์โอชาของเรา เนี่ยแหละค่ะ น่ารักมากเลยบอกวิ แหม แรงค่ะ คุณอืมนั่นแหละค่ะ
เขาเข้ารับมอบเกียรติบัติในฐานะที่เป็นผู้เผยแพร่ผลงานรัฐบาล
แล้วก็เป็นพิธีกรรายการเดินหน้าประเทศไทย

ตื่นเต้นหรือว่าเกร็งอะไรกันบ้างยังไงค่ะ
ตื่นเต้นมากไม่เคยได้มาในห้องประชุมขนาดนี้แล้วคือ
เขานั่งกันอยู่เต็มเลยก็รู้สึกเกร็งนิดนึง
เป็นการพบลุงตู่เนอะ ลุงตู่แบบตัวต่อตัวแบบใกล้ชิด
มีแซวไปนิดนึงค่ะว่าเหนื่อยไหมคะ
ครั้งนี้ได้มาอยู่ในโครงการที่ได้ติดต่อ หรือว่าเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนมากยิ่งขึ้นก็
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากแล้วก็ดีใจที่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ นี่แหละค่ะคนใน วงการบันเทิงนะทำดีเราก็สนับสนุนแล้วก็เป็นตัวอย่างของสังคมด้วยเพราะว่า เป็นแบบบุคคลที่อยู่ในพื้นที่สาธารณะค่ะ ใช่ค่ะ